คลั่งถือมีดขู่ทำร้ายญาติ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องมาควบคุมตัวฮะ
พอตำรวจมานะคุณลุงเปลี่ยนไปอีกแบบเลย
ยอมวางมีดเรียบร้อยเลย

บอกขอไปนอนสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก็ได้ครับ

วางละวางละ ลุงดื่มมาหรือเปล่าเนี่ย เราเมาอะใช่ไหม พกมีดแล้ว จะแจ้งความอะไร เอ้า มีอะไรพี่ มีมีดไหม
ไปดื่มไหนมาแล้ว งูเข้ามั้ง

ใครแจ้งใครทั้งนั้นแหละได้ยินเสียงมา
ก็บ้านผมอยู่เนี่ยเงินผมสร้าง สร้างเป็นแสน
นี่ครับลุงสงบเสงี่ยมเมื่อรถตำรวจวี่วอวี่วอมา

ตำรวจสายตรวจก็เข้าไป
พูดคุยได้เป็นอย่างดีแต่ก่อนหน้านั้นไม่ได้เป็นแบบนี้นะ

แบบอีลงชงเช้งถือมีดคลั่งมาเลยแบบ

จากที่ตำรวจถือเหล็กง่ามถือไม้งามมาเนี่ยจะควบคุมคนคลั่งเนี่ย
ไม่ใช่แต่คุณลุงคนนี้ตอนแรกถือมีดทำครัวยาวสิบนิ้วเนี่ยที่ตำรวจไปเก็บเนี่ย

แล้วก็โหกเวกโวยวายนะฮะอยู่ชุมชนหลังวัดดอนแก้วที่ตำบลหนองหลวงนะฮะ
พอตำรวจมาถึงแม่ตำรวจสพเมืองตากมาถึง

คุณแน่ใจนะว่าคนเดียวกันไม่ใช่ลุงมีฝาแฝดนะ
คนเดียวกันลุงบอกลุงพร้อมเลยเดี๋ยวจะไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักเลย
ลุงขอเก็บของก่อนมีอะไรบ้างคุณ
โทรศัพท์มือถือสายชาร์จเดี๋ยวลุงเอาไปให้พร้อมเลย
คุณผู้ชมฮะลุงบอกว่าก็ยอมรับนะเมาตำรวจก็ควบคุมตัวไป
ถ้าหายเมาแล้วค่อยปล่อยกลับบ้านนะครับ

งั้นไปนอนสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะฮะ
ลุงเนี่ยคุยโม้กับตำรวจบอกนี่นี่สมัยหนุ่มนะโอ้โห
ผมสู้ตำรวจได้แน่นอนมาแบบนี้ผมไม่กลัวเลย

แต่ก่อนเป็นนักมวยนะกล้ามใหญ่เดี๋ยวนี้โอกล้ามหดลงไปแล้วนะฮะ
และทีนี้ญาติผู้ก่อเหตุบอกว่าคุณลุงเนี่ยจริงนิสัยก็ก้าวร้าวนะแล้วลุงชอบดื่มเหล้าเมา
ไม้ พอเมาเนี่ยโอ้โหใครขัดใจไม่ได้เลยจะโวยวายไล่ตบตีโดยเฉพาะหลานชายเนี่ยโดนบ่อยๆฮะล่าสุดก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้มีดถือมีดมาไล่ขู่ชาวบ้านไล่ขู่ค่ะ ค่ะ
ญาติญาติก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ

ในภาพของการคุ้มคลั่งไม่ใช่เลย
คือยังแบบเอ๊ะใช่คนนี้แน่เหรอ
ทำไมดูสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเหลือเกิน
ตอนแรกตำรวจพุ่งมาหาพี่อีกคนที่ใส่เสื้อขาว